เราพูดกันอยู่เสมอนะคะว่าโลกยุคนี้เป็นโลกของยุคโซเชียลมีเดีย
เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติทุกครั้งเวลาจะทำหรือจะพูดอะไรออกไป
ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะที่เรานำเสนอข่าวไป
ที่เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนเกือบจะเฉียวชนกัน
แล้วก็มีการอัดคลิปว่าคนที่ขับป้ายแดงคันหน้าเนี่ย
เป็นอาจารย์แล้วก็ลงมาพูดจา
คอจุดวอจุดยอจุดคิดวิเคราะห์แยกแยะท้าทาย
คลิปนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
แนะนำตัวเสร็จสับบอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จสับ

ล่าสุดค่ะเขาออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ตอนนี้ชีวิตเขาพังพินาศหมดแล้ว
เพราะคลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ
นี่คือคลิปที่ต้นทางต้นเกิดเหตุนะคะ
ที่มีคนเอามาแชร์ไว้แล้วคนก็ถล่มกันเยอะมาก
เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่หน้าปั๊มปตทสาขาโคกรวด

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเล่าเรื่องราวคร่าวแล้วกันเนาะ
ก็คือรถที่เป็นเจ้าของคนถ่ายคลิปเขาบอกว่า

ขับรถไม่ดีจะเลี้ยวแต่ไม่ยอมให้สัญญาณไฟ
เขาก็เลยบีบแตร่ใส่แล้วสุดท้ายก็เลยลงมาทะเลาะกัน

อาจารย์เจ้าของรถป้ายแดงที่อยู่ในคลิป
ก็คือนายชัยชนะกิรติจิรนันท์นะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี

เขาไม่ได้ขับตัดหน้าอย่างที่ถูกกล่าวหานะ

ตอนนั้นเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สวนทางมา
มีซาเล้งแล้วก็กระบะขวางด้านหน้าด้วย

แล้วมันก็เลยเกิดเป็นอารมณ์กันแล้วก็ลงไปเคลียร์กันอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ ตามที่คุณเห็นในคลิปนั่นน่ะผมพูดจริง
แล้วมันก็มีท่ายียวนหลังโทรศัพท์เพื่อเป็นการ ยั่วยุรวมทั้งการใช้คำพูดว่ามึงขับรถป้ายแดงโง่ๆมึงขับรถอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยเกิดวิวาทะก็บอกว่าได้ถ้ามึงจะให้กูพูดก็ หรือคอวยคิดวิเคราะห์และแยกแยะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันท้องถนนทุกวันนี้มันเกิดจากอะไร
ทำไมทำไมคุณต้องวิ่งมาด้วยความเร็วที่มันไม่ปลอดภัย

คือเอาถ้าพูดกันแบบตรงเราก็เข้าใจแหละเนาะ
ไอ้เจตนาของการพูดคำว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ย
เบื้องลึกเบื้องหลังมันมีอะไรอยู่นั้นหรือเปล่านะคะ
ซึ่งนายชัยชนะบอกว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไป
มีกระแสโจมตีในโซเชียลเยอะแยะมากมาย

แฟนสาวที่อยู่กินกันมากว่าสิบปีขอเลิกเลยค่ะ

เขาก็เลยออกมาขอโทษครอบครัวแล้วก็ขอโทษสังคมด้วย
เขาก็ยอมรับว่าที่พูดออกไปมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ส่วนที่บอกว่าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองนครราชศรีมา
ก็เพราะว่ามีคนเข้ามาคุกคามเขาทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในโลกโซเชียล

ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยชีวิตส่วนตัวนายชัยชนะคนนี้เขาเป็นถึงระดับผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ได้รับเชิญเป็นวิทยากรพิเศษในสถาบันการศึกษาหลายแห่ง
มีงานศิลปะทำเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง
ขายส่งออกไปต่างประเทศทั่วโลกด้วย

กระแสมันตีกลับมาจากคลิปคลิปเดียวจากอารมณ์ชั่ววูบ

อยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าคือเราต้องมีสติตลอดเวลาจริง
โอเคแม้ว่าจะถูกฝ่ายตรงข้ามยั่วยุหรืออะไรก็ตาม

ใช่ครับให้อภัยกันขอโทษกันแล้วก็แยกย้ายกันไปดีกว่า